พลาดไม่ได้เลยนะคะบ่ายสองกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ค่ะ
มันกันทุกๆสัปดาห์ค่ะ มาต่อกันที่ไฮไลท์ศึกวันแชมเปี้ยนชิพกันบ้างนะคะ
วันนี้จะพาไปดูการต่อสู้ของผู้หญิงค่ะนั่นคือริกาอิชิเกะนะคะนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ชาวไทยที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
เป็นแชมป์ที่ว่างอยู่นะครับ
อยู่ด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ

หมัดหนักจริงครับโอ้โหเสร็จ เลยโอ้ โหจริงครับนอน แผ่เลย
ผู้ไม่ เคยแพ้ใคร จาก จากไปอย่างสงบครับผม
โอ้เจอหมัดจิ้มหมัดเดียวครับ

อาไทเดสคงน่าจะเป็นต่อครับ ครับ
ว่าเป็นต่อที่ไหนฮะเป็นต่อเปรย์

เหมือนจะเข้าไปไล่ปล้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ